ช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่เป็นภัยสังคมที่อ่างทองนะฮะ
ชาวบ้านก็งงงมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านของชาวบ้านแบบ
หน้าตาเฉยอะครับไม่สะทกสถานใดก่อนที่เจ้าของบ้านจะไปเห็นนะฮะ
แถมยังมีการพังประตูบ้านเพื่อไปลักทรัพย์ของชาวบ้านด้วยนะครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อ่างทองนะฮะแน่นอนครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
บ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
นี่ก็จับภาพชายคนนี้เป็นชายต้องสงสัยและถือว่าเป็นภัยสังคม
อายุสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีได้สูงสักประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ตัดผมรองทรงใส่เสื้อยืดสีดำนุ่งกางเกงยีนสีดำรองเท้าแตะแล้วก็สะพายยาก
เดินเข้าไปบ้านเขาเนี่ยเนี่ยดุ่มเข้าไป
เหมือนเป็นคนในบ้านนี้แต่ไม่ใช่นะเดินเข้าไปแบบนี้
มองซ้ายมองขวาหันลีหันขวางไปนะฮะ
คือบ้านนี้เขาไม่ได้ปิดประตูรั้วไงเขาเปิดเอาไว้แล้วชายคนนี้ก็เดินเข้าไปสำรวจในบ้าน
เจ้าของบ้านอยู่ข้างในออกมาเห็นพอดีชายคนนี้ก็เดินออกไปอย่างใจเย็น
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยฮะเขาก็เจอกันแล้วนะครับ
ทั้งที่เดินเข้ามาในบ้านคนอื่นเดินมาทำไมเจ้าของบ้านมาถามเนี่ยฮะนะครับ
แล้วจากการตรวจสอบของตำรวจยังพบว่าบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน
ถูกคนร้ายทำลายประตูนะเป็นเหล็กดัดเนี่ยเพื่อหวังไปลักทรัพย์ภายในบ้าน
แต่ก็ไม่ได้ของติดไม้ติดมือไปเลยหลังจากมีคนผ่านไปเห็นพอดีนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นพฤติกรรมของคนร้ายที่คล้ายกับคนที่แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับ
แล้วก็เป็นภัยต่อสังคมด้วย
เบื้องต้นพันธุ์ตำรวจเอกประสาทพรศรีสุโข
ผู้กำกับโรงพักเมืองอ่างทองก็สั่งการให้ตำรวจนั้นติดตามชายคนนี้
มาสอบสวนขยายผลแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป